คุณผู้ชมมาดูหัวอกคนเป็นพ่ออย่างหนุ่มไม้พี่รัฐกันบ้างนะคะ
ก็ต้องบินกลับไปทำงานต่อที่ต่างประเทศและ

ทำเอานักแสดงหนุ่มไม้พี่รัฐเนี่ยต้องส่งกำลังใจข้ามประเทศให้กับน้องแม็กซ์เวลเลยนะคะ
มีอาการหายใจถี่เหมือนกับเหนื่อยค่ะแล้วก็ไม่ทานข้าวนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะเดินทางกลับไปทำงานที่จีน
ก็เป็นห่วงแล้วก็กังวลมากถึงกับทำงานไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
เพราะเห็นว่าที่ฮ่องกงแล้วก็เกาหลีกำลังระบาดอยู่
อยากจะบินกลับมาหาลูกชายมากแต่ติดด้วยปัญหาเรื่องของวีซ่าค่ะ
ที่มีความรู้เกี่ยวกับโรคดังกล่าวนะคะ
ซึ่งก็ได้รับข้อมูลแล้วก็คำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียว
ก็คอยกุมมือเฝ้าดูแลลูกชายไม่ห่างเลยค่ะ
ท่ามกลางกำลังใจจากเหล่าแฟนคลับที่ส่งมาให้
ตัวอยู่ไกลแต่ว่าอดเป็นห่วงลูกไม่ได้
เห็นแบบนี้นะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
จะขาดใจเนอะเวลาลูกป่วยไม่สบายอะไรอย่างนี้

เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเลยแล้วกัน